คลิปนี้ค่ะถูกโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์นะคะอยู่ดีดีมีผู้ชายคนนึงนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปแล้วก็ไปจอดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในมือเนี่ยไม่รู้เป็นก้อนหินหรือว่าก้อนคอนกรีตนะ ครับ
ไปทุบเนี่ยกระจกรถกระบะแบบนี้ค่ะ ไม่รู้เขาทะเลาะอะไรกันมา
ไปทุบแบบนี้ท่าทางเหมือนโกรธมากอะ
เดี๋ยวคนขับรถกระบะเขาลงมาค่ะ ใช่ค่ะ ลงมานะ
ลงมาค่ะแล้วเขาก็ทำร้ายกันแบบโอ้โหตะลุมบอลกันนะคะ ใช่ นี่กระชากประตูด้วย
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณเที่ยงนะคะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ตำรวจสพเมืองเชียงรายบอกว่า
รถกระบะคันนี้เป็นนิสสันสีดำหมายเลขทะเบียนผอพึ่งชอช้างสามสามศูนย์เชียงราย

แต่เหมือนมีการเนี่ยต่อว่าต่อขานด่าทอ

อาการผู้ชายคนนี้เหมือนเมาอะ
ทางผู้กำกับสพเมืองเชียงรายบอกว่า
ผู้ชายที่ก่อเหตุคนนี้อายุสักประมาณยี่สิบเจ็ดปี
คือมีภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
มาแล้วกระบะลง ซัดเลย มาแล้วมาแล้ว ใช่
กล้องหน้ารถของรถที่เขาตามหลังมาค่ะ

เขาก็เลยเอาภาพนี้ไปโพสต์ในโลกออนไลน์

ใช่ เนี่ยค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุ
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ก็ตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำคนที่ขับรถกระบะด้วยนะคะ
ครับ คนขับรถกระบะเขาบอกกับตำรวจสภ.เมืองเชียงรายว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาไปตามถนนพหลโยธิน พอไปถึงแยกศรีทรายมูลห่างจากแยกสหมิตรไป สองสาม ทางแยก
ก็เจอผู้ชายคนนี้อายุประมาณยี่สิบเจ็ดปีขี่รถจักรยานยนต์ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์มือถือไปด้วย อ่า
ผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ก็เลยไม่พอใจอ๋อเหรอ
ขี่ตามมาจนเกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะ เนี่ย
คือผู้เสียหายเขาบอกว่าพอเขาเห็นผู้ชายคนนี้จอดรถจักรยานยนต์ก็เอาก้อนหินขนาดใหญ่นะ
มาทุบที่กระจกรถเขาแล้วก็เรียกตะโกนให้เขาลงจากรถ
ตามที่เห็นในคลิปว่าคนขับรถกระบะตั้งนานกว่าจะลงมาเขาก็ไม่ยอมลงมาไง
คือเขาบอกว่าเขาก็จริงพยายามจะห้ามพยายามจะหยุด
แต่เขาไม่ฟังอะไม่ฟังจนต้องลงมา
ต้องลงมามาตะลุมบอลกันแบบนี้
อืมเนี่ยค่ะ ตอนนี้พนักงานสอบสวนบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีนะ
คือเหมือนกับเมาอะนะคะแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ได้รับการเปิดเผยจากนายอาจเตียนน้อย
เป็นผู้ช่วยผู้สมัครสอสอพักพลเมืองไทยเขตหนึ่งจังหวัดเชียงราย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยขับรถกระบะคันนี้เองล่ะค่ะ
ออกมาจากที่ทำการสาขาพักใกล้กับสถานีขนส่งเชียงรายแห่งที่
จะนำป้ายหาเสียงไปติดตั้งตามจุดต่าง

ก่อนจะเลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางบนถนนผนโยธิน

ชื่อว่านายวิรัตินันตีค่ะ
คือคนขับรถกระบะเขาบอกว่าเขาบีบแร่เตือนไง
เพราะเหมือนกับผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์ก้มหน้า
ตาคุยโทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะครับแต่นายวิรัติที่ขี่รถจักรยานยนต์คือขี่ไล่ตามมาเลยนะ
เหมือนแบบอยากจะมีเรื่องอะคนขับกระบะเขาก็บอกว่าเขาก็ขับหนีอะ
มาถึงจุดนี้มันติดไฟแดงพอดี นายวิรัตขี่จักรยานยนต์ตามมาทันพอดี อืม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาตกใจมากนะ
พอได้สติลงมาจากรถก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิป
แล้วที่เห็นในภาพคือมีพลเมืองดีมาช่วย
อีกคนนึงคือพลเมืองดีเข้ามาช่วยจับตัวนายวิรัติที่ขี่รถจักรยานยนต์
ส่งตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โอ้โห

ใช่ แล้วบีบแต่ไปทีเดียวเจอขนาดนี้เลยอะ
ดึงสายไฟแตรรถผมออกหน่อยได้ไหม
ฉันไม่ได้บีบแต่รถมานานมากแล้วไม่รู้แต่ยังใช้ได้หรือเปล่าตอนนี้

ว่างอยู่บ้านบีบเล่นบ้างก็ได้นะ